ไปตามประเด็นนี้กันหน่อยครับคุณผู้ชมสลับไปที่พิจิตรฮะ

เมียและพี่เมียเนี่ยคุณไปเก็บเงินค่าเกี่ยวข้าวมาจากลูกค้า
แล้วทำไมไม่บอกพอไปทวงเงินทะเลาะกัน

ช่วงประมาณสามทุ่มคืนที่ผ่านมาครับตำรวจสพทับคล้อในพื้นที่จังหวัดพิจิตร
รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงตายที่ร้านขายอาหารตามสั่ง
อยู่ในพื้นที่บ้านวังแดงตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อ
ไปถึงจุดเกิดเหตุพบศพนางพันออนอายุ
โดนยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าที่หน้าและลำตัวสามนัดฮะ

ใกล้กันพบศพนางทันทิชาอายุ

นางพันออนนะฮะโดนยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันครับ
คือเก้ามมเข้าที่หน้าลำตัวที่มือรวมสามนัด
คนก่อเหตุคือนายชูวงอายุสี่สิบปี
เป็นอดีตผัวของนางพันออนครับ
แยกกันอยู่ได้สี่เดือนแต่ยังไม่ได้เลิกกันนะฮะ
คือแค่แยกบ้านกันอยู่
แต่ยังไปมาหาสู่กัน
สอบสวนทราบว่าคนก่อเหตุ
เขามีกิจการรถเกี่ยวข้าวรับจ้าง
ก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวตามท้องทุ่งท้องนาของชาวนา
แล้วยังไม่ได้เก็บเงินค่าเกี่ยวข้าวจากชาวนาที่มาว่าจ้าง

อดีตเมียที่แยกกันอยู่แต่ยังไม่ได้เลิกกันเนี่ยคือนางพันออน
ชวนพี่สาวก็คือนางทันทิชา
ไปเก็บเงินค่าเกี่ยวข้าวจากชาวนาก่อน
โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวให้อดีตผัวได้รู้
เหมือนกับว่าชิงไปเก็บเงินตัดหน้าเขา
ค่ะ โอ้แล้วมันต้องหลายบาทนะฮะรวมๆแล้วเนี่ยเป็นหลักหลักหมื่นนะ อืม
ทีนี้พอฝ่ายชายรู้เนี่ยเลยโมโห

เอาเงินมาเลยถ้าอย่างนั้นตามมาทวงเงินครับ
ตามมาทวงเงินและทะเลาะกันกับอดีตเมียรวมทั้งพี่เมีย
หลังจากนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือชักปืนออกมา
แล้วยิงปืนลั่นกระสุนใส่ทั้งอดีตเมียและพี่เมีย
ยิงเสร็จแล้วขับกระบะหลบหนีก่อนจะตัดสินใจมอบตัวในเวลาต่อมา
วันนี้ครับญาติญาติเตรียมจัดงานศพให้กับสองพี่น้อง
ที่วัดหนองพงในพื้นที่ทับคล้อจังหวัดพิจิตร
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านี่คือบรรยากาศล่าสุดในวันนี้นะฮะ
ทางครอบครัวและญาติผู้ตายยอมรับว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดมาจากว่า
คือผู้ตายสองคนไปชิงเก็บเงินค่าเกี่ยวข้าว
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยคือมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้หลายสิบปีแล้วนะ
แต่เอาจริงญาติและครอบครัวหลายคนก็ยังไม่รู้นะว่า
เอาผัวเมียเขาแยกกันอยู่แล้วเหรอเนี่ย ลองฟังดูฮะ
คือทางแฟนเขาไปเกี่ยวเข้าแล้วก็ยังไม่ได้เก็บเงินกับชาวนา

เก็บแทนคือเขาทางทางทางมือปืนเนี่ยเขาอนุญาตให้ไปเก็บหรือว่ายังไงครับ
ก็ไม่แน่ใจอะเพราะว่าไม่ให้เก็บแล้วมั้ง
เขามาอยู่นี่นานแล้วนะแฟนเขามาอยู่นี่เป็นปีแล้วนะ
พบเห็นหลานนะนะมาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านเขา อืม
อันนี้ก็เป็นในมุมของญาติและครอบครัวที่เปิดเผยเล่าให้ฟังนะครับ
ตำรวจสอบปากคำนายชูวงคนก่อเหตุครับ
เช้าที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้าตัวตัดสินใจขอมอบตัวนะฮะ
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และความผิดตามพรบอาวุธปืนนะครับ
ส่งตัวฝากขังต่อสาร ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ